ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนรวยก็มีปัญหาชีวิต
คนมีน้อยก็มีปัญหาชีวิต
คนจนก็มีปัญหาชีวิต
แต่ละคนอาจจะมีทางออกที่ไม่เหมือนกัน

ต่อให้มันจำเป็นยังไง

ใช่ครับอย่างขโมยคนนี้ครับ
วิ่งราวแหวนทองนะครับ

เขาเป็นพ่อค้าขายหมูปิ้งครับ

ตำรวจตามไปจับหลังจากที่เขา
ขโมยแหวนทองไปได้เนี่ยนะฮะ
คือกลับไปปิ้งหมูขายอยู่

แล้วก็บอกว่าที่ต้องทำจำเป็นจริง

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นคลิปจาก
วงจรปิดในวันเกิดเหตุฮะ

ขณะที่คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายสวมเสื้อโปโล

เข้ามาติดต่อขอซื้อแหวนทองที่ร้าน

หลังจากนั้นคนร้ายก็ลองสวมแหวนที่นิ้ว
จากนั้นครับก็หันหลังวิ่งออกจากร้าน

ติดนิ้วไปด้วยเหตุเกิดช่วงเวลาประมาณ

สี่ชั่วโมงตำรวจสภ.ปากเกร็ดตามจับได้
คนร้ายคือนายจิรันศิลปะแสงชัยอายุสามสิบห้าปี
เป็นพ่อค้าขายหมูปิ้งครับในตลาดชลประทานถนนติวานนท์
หลังก่อเหตุวิ่งราวแหวนทองเสร็จเขาทำอะไรรู้ไหมครับ

กลับไปยืนขายหมูปิ้งในตลาดตามปกติ

สอบสวนนายจีรันรับสารภาพบอกที่ก่อเหตุแบบนี้นะครับ

เพราะต้องการหาเงินไปจ่ายค่าไฟ
ค้างไว้กับเจ้าของห้องเช่า
ที่เขาเนี่ยเช่าอยู่กับแม่แล้วก็ลูกชายของเขาอีกคนนึง
แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟครับติดเจ้าของห้องเอาไว้พันกว่าบาท
ซึ่งเจ้าของห้องเช่าบอกว่าถ้าไม่มีเงินมาชำระตัดไฟนะจ๊ะ
เขาก็เลยบอกว่าไม่รู้จะไปหาเงินจากไหนได้ทันแล้วนะครับ
จึงก่อเหตุวิ่งราวทอง ซึ่งเมื่อได้แหวนมาแล้วนะครับ
ก็เอาไปให้แม่เนี่ยแม่เอาแหวนนี้ไปขายนะ
ไปขายที่ร้านทองโอโลล่าได้เงินมาหกพันกว่าบาท
คุณผู้ชมครับยังไม่ทันได้จ่ายค่าไฟเลย นะฮะ อืม

จีรันยอมรับบอกว่าที่ตัดสินใจทำแบบนี้
เพราะเคยถูกตัดไฟมาแล้วหลายครั้ง

ตัดสินใจผิดคิดเป็นโจร
ตำรวจแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์ผู้อื่นครับ
จากนั้นคุมตัวนายจิรันไปทำแผนประกอบคำ

จีรันยกมือไหว้หลายครั้ง
ขอโทษพนักงานร้านทองอยู่ตลอดเวลาเพราะสำนึกผิด
สำหรับค่าไฟห้องเช่านะครับที่นายจิรันติดค้างอยู่นั้น
ตำรวจช่วยเหลือจ่ายค่าไฟไปแล้ว
คุณผู้ชมคงอยากรู้ไอ้ที่พันกว่าบาทพันเท่าไหร่

แล้วก็ช่วยหาซื้ออาหารให้กับแม่แล้วก็ลูกชายของนายจีรัน
ส่วนจีรันอย่างที่ผมบอกไป ทุกคนมีปัญหา

ก็เนี่ยฮะ อยู่กันลำพังต่อไป ลำบากนะ